จะมีคอร์ดอูคูเลเล่นะคะ ที่ใช้นิ้วเดียวจับคำถามก็คือ

พอดีน้องน้ำเย็นเขายืนบัง

พี่สมจิตเขาเป็นทหาร นะฮะ ลงเลยไหม ครับ อะ
สมัครเล่นคนแรกคือใครครับ
นักมวยสากลสมัครเล่นที่ได้เหรียญโอลิมปิกนะไม่ใช่เหรียญทองนะ
อ่าเหรียญ โอลิมปิกคนแรกเราไม่ได้บอกว่าเหรียญทอง ถูกไหมฮะ

อ่าถ้าเป็นเหรียญทองจะเป็นคุณสมรักคนแรก
คนที่สองก็วิจารณ์คนที่สามมนัสและคนที่สี่ คุณสมจิต
อันนี้ถ้าเป็นส่วนของเหรียญทอง
แต่อันนี้คือเหรียญโอลิมปิกเหรียญแรก
มีพยาวภูณธรัตน์กับขาวผ่องเสรีสุชัย
ขาผ่องนี่เหรียญเงินคนแรก แต่ว่าเป็นรุ่นน้องของพะเยา อืม

สายตาซึมเศร้ามาก แววตา แวว ตาซึมเศร้า ไม่เอา

ถ้าผิดถ้าผิดนะพี่พูดเลยแทรกแผ่นดินหนีเลย อายมาก อายไหมหมอ เพื่อน โอ้โหนะ เออ นะ
พยาวบุญรัตน์แหละเหรียญทองแดง อ่า

คุณพยาวภูณธรัตน์
ข้อนี้ สาม เหรียญใช่หรือไม่ครับ
ผมขอเฉลยว่านักชกที่ได้เหรียญ
คนแรกของประเทศไทยในกีฬา
โอลิมปิกประเภทมวยสากลสมัครเล่น

พเยาภูลธรัตน์ สูสีกันนะ สามสาม
ตอนนี้สามสามสามแล้วขอบคุณคุณสมจิตนะครับสำเร็จ
มาแล้วนะฮะได้ไปแล้วนะครับสามเหรียญตามไปแล้ว
คุณสมจิตรับไปอีกหนึ่งดวงดาว
เอาล่ะได้แล้วสามเหลี่ยมที่จุ๊บแจงกันบ้างนะครับ
มาจุ๊บแจงจ๋าตอนนี้เริ่มต้นอีกแล้วนะครับ
ทุกคนสามคะแนนเท่ากันอยู่ในตอนนี้

พร้อมแล้วหมุนเลย
มีคุณแมวนะฮะพี่แมวนะฮะหน้าตาน่ารักน่ารักเนาะชื่อน่ารักด้วยพี่แมวนะ
แล้วมาเป็นคู่นะ น้องนุกและน้องปรินซ์นะครับ ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะคุณแจนแล้วก็คุณแป้ง

มา คุณแป้งแนะนำตัวหน่อยครับ
แล้วก็หนูชอบทานเฟรนช์ฟรายค่ะ ชอบกินเฟรนช์ฟรายอยู่
บุญครองใช่ไหม ค่ะขอเลือกหมอพี่หมอเพื่อนค่ะ มา
สายวิชาการ
นะครับแล้วชอบมากเลยน้องหมอเพื่อนมาเจอข้อยากตลอด
ใครเป็นผู้ก่อตั้ง ใครเป็นผู้คิดค้นอะไรอย่างงี้ไหม

โอ้ ยสวัสดีค่ะ ดูดูดูหันมาเยอะเย้ย

สามสาม สามเหรียญละกันค่ะ สามเหรียญคำถามคืออะไรครับคุณแป้ง ค่ะคำถามของแป้งคือ
เฟรนช์ฟรายมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรคะ แล้ว เห็นไหมถ้าสมมติอาหาร
คือส่วนมากอเมริกานี่เขาก็น่าจะแบบเอออาหารแบบฝรั่งเฟรนช์ฟราย
แต่ทำไม หรือว่าจะเป็นเบลเยียม คือแต่ว่าถ้าเยอรมันนี่ไม่น่าใช่อะ
เอาละหนูต้องเป็นคน ตัดสินใจเลือก น้องจุ๊บแจงลองลอง ตอบเลยตอบเลย
ต้องตอบนะครับตอบว่าประเทศ อ่าสุดท้ายนะฮะ ประเทศเบลเยียมค่ะ
มาลงตัวที่เบลเยียมแล้วนะครับ ถ้าเป็นเบลเยียมได้สามคะแนน
แต่ถ้าเป็นอเมริกาหรือประเทศอื่นๆ เสียดายอดได้คะแนนนะครับ
เฉลยครับ และเฉลยคือเบลเยียมค่ะ
เกือบไปแล้วเกือบไป แล้ว นะครับ รับไปสามเหรียญ ขอบคุณ มากนะคะ
มาที่น้องน้ำเย็นกันต่อนะฮะตอนนี้น้องน้ำเย็นต้องทำให้ได้ในข้อนี้นะคะค่ะ
ไม่งั้นจะแพ้แล้วนะคะ วงล้อมหาชนมาครับ พร้อมแล้วหมุนเลย
เอาล่ะน้องอุ้มนะฮะ น้องนนท์นะฮะพี่เจริญแล้วก็คุณกุ้ง ค่ะ
ค่ะ โหเลือกไม่ได้เลย อะลัง เลอะน้องอุ้มละกันอะ เอาล่ะเอา คนเลือกคนไหนดีครับผม
คุณอุ้มนะ คุณอุ้มแนะนำตัวครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ปิดเทอมนี้หนูว่าจะนั่งรถไฟไปกรุงเทพค่ะ
บอกแค่นี้ รถไฟไปกรุงเทพ จากมหาสารคามมากรุงเทพ อืม
คนไหนดีฮะ ได้ละงั้นขอเลือกเป็น พี่สมจิตแล้วกันนะคะ
พี่สมจิต
ขอนแก่น เยอะกว่า แหม เมื่อกี้ก็เล่นกีตาร์ได้ ครับ อ๋อเมื่อกี้พลาดเรื่องกีตาร์ไปเหรอ?
คุณลิลลี่ อ่าอะมีอยู่สี่ลงเท่าไหร่ดีครับ อ่า สามค่ะ
กดเลย ครับสำนัก งานมหาลัยค่ะ ปกป้อง บอกก่อนว่าน้องไม่รู้เลยนะ จริงอะลองดู
ขอให้ได้ในข้อนี้นะครับคำถามครับ คำถามนะคะหนูอยากจะถามว่า
สถานีรถไฟหัวลำโพงมีชื่อเป็นทางการว่าอะไรค่ะ หัวลำโพง พระนคร
สมัยก่อนอาจจะพระนครนะกรุงเทพบางกอก กรุงเทพก็คือกรุงเทพบางกอก
มันเหมือนกรุงเทพแต่พระนครนี่เก่าแก่นะ แต่ว่าชื่อทางการนะพี่
สถานีรถไฟไทย ชื่อทางการ อืม สถานีรถไฟกรุงเทพ
มันเป็นต้นสายอะเนาะ อันไหนที่คิดว่าไม่น่าจะใช่
มาก บางกอกไหม อืมไม่แน่ บางกอกกับพระนคร ถ้าบางกอกไม่ใช่ก็ต้อง
พระนครต้องไม่ใช่ด้วย หนูคิดว่าไม่น่าใช่อะ บางกอกใช่ไหมฮะ
ทั้งสองทั้งหนึ่งทั้งสองเลยไม่น่า ใช่ พี่ว่าไง อ่าแปล ว่าพระนครไม่ น่าจะใช่
มาเกาะไม่น่าใช่ตอนนี้ก็จะเหลือระหว่างนะฮะ
ที่คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบคือกรุงเทพกับรถไฟไทยคือสามกับสี่
กรุงเทพ พี่ชอบสถานีรถไฟ
สามกับสี่ชอบอะไร ชอบพี่ได้ไหม
สมจิต เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมียนั่งลอยตรงนี้
สมจิตฟ้าประทาน มาก เลยอะ เอาเบอร์เอาโทรศัพท์ไปแล้วก็โอ๊ยอะไรอะอะไรอะ
แล้วก็กดเบอร์มา เดี๋ยวพี่กดเบอร์เมียเขาให้เลย
ต้องตอบนะครับตอบว่า อะหนูเชื่อพี่พี่ตอบอะไร
สถานีรถไฟไทย โอเค ตอบแล้วนะครับว่าสถานีรถไฟไทย
ค่ะ เฉลยครับ